นอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะไม่มีกรณีที่คนอื่นจะเข้าจะเข้าไป รับทราบการลงคะแนนของของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ไม่ว่ากรณีใด
อันนี้อันนี้เป็นเป็นหลักการที่สำคัญอยู่แล้ว มันอาจจะมีผลกระทบ ต่อ ผลการลงคะแนนในใน ในหน่วยเลือกตั้งนั้นเนี่ย
ว่ามัน มันชอบนะครับชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ซึ่งก็อาจจะมีมาตรการในลักษณะของการที่จะต้องลงคะแนนกันใหม่อะไรลักษณะนั้นนะครับ
แต่ว่าโทษจำคุกโทษปรับอะไรเนี่ยนะครับมันมันก็ไม่ไม่ไม่มีชัดเจนนะครับ